การที่นักร้องนี่มีเสียงดีก็ถือว่าเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว

โอ้โหมันจะเปิดดวงแล้วก็จะยิ่งปังกว่าเดิมนะคะ
อย่างที่บอกไปค่ะอย่างอาเสรีรุ่งสว่างนะคะ
ก็ช่วงนึงเนี่ยแกป่วยนะคุณผู้ชม

แล้วก็น้องพลอยของเราเนี่ยแหละค่ะก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมท่านนะคะ

ก็เลยได้อัปเดตเรื่องที่พึ่งทางใจของคุณอาด้วยค่ะ
กับท้าเวสุวรรณที่วัดรางหมันค่ะ
ตอนนั้นฉลองยอดวิวเพลงเปลวไฟที่ปลายเทียนเป็นการแก้บน

แล้วก็ยังได้นำเงินจากพวงมาลัยน้ำใจเนี่ยคุณผู้ชม
ถวายให้แก่วัดอีกจำนวนหนึ่งหมื่นบาทด้วยกันค่ะ

แล้วก็ช่วยทำให้เพลงนี้ประสบความสำเร็จค่ะ
แถมยังช่วยเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ
และอาเสรีเองก็นับถือท้าเวสุวรรณเรื่อยมานับตั้งแต่นั้นเลยล่ะค่ะ

ก็ไปขอไปอะไรอย่างนี้ก็ดีก็ได้

ขอให้มีงานเยอะมีอะไรอย่างนี้

สมหวังอยู่นะ เพราะว่างานนี่ยาวไปจนถึงปะปีหน้าเลยใช่ไหมคะ อ่า อ่าปีหน้าเลยนะคะ ก็หมายถึงปีนี้นั่นเองนะคะ
เป็นปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ เพราะว่าคุณอาเสรีเล่าให้ฟังนะคะ จากก่อนหน้านี้ที่ป่วย ป่วยก็คือแบบว่าสุ่มเสี่ยงจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า แล้วก็เข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลกันหลายรอบนะคะ ท้ายที่สุดกลับมาแข็งแรงได้ค่ะ อืม
ดเลยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณอาด้วยนะคะ ใช่